นี่นะคะคนแวดวงบันเทิงบอกเลยว่าไม่มูอยู่ไม่ได้
พูดกันบ่อยจริงคุณผู้ชมค่ะแล้วนี่
อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสายมูมันยังปังจริงปีนี้นะคะ
โดยเฉพาะวงการลูกทุ่งวงการตลก
นำทีมมาโดยนี่พี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ

ไผ่พงศธรพี่บอลเชิญยิ้มอาเป็ดเชิญยิ้ม
แคนดี้รากแก่นและดีเจท็อปสารวุฒิ
รวมทีมกันเดินทางกันไป

เรียกว่ามหายันสิบทิศใหญ่ยันเก้ายอด
ของอาจารย์ไพโรธรื่นวิชา
ถ้าใครมาสายนี้ได้ยินชื่ออาจารย์ไพโรธ
รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นอาจารย์โด่งดังในด้านนี้นะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะอาเป็ดเชิญยิ้มของเรา
เปิดบ้านเล่าให้คุณอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐฟัง
ว่านี่เป็นการศักดิ์ครั้งแรกในชีวิตของเจ้าตัวเลย

หลายคนบอกอุ๊ยทำไมอาเพิ่งมาคิดอยากจะศักดิ
เอาตอนนี้นะฮะอาเป็ดบอกว่าตลอดหกสิบเก้าปีที่ผ่านมา
ไม่ได้ชอบเลยในเรื่องของการศักดิ์เพราะว่าอะไร
ไม่อยากให้ตัวลำตัวตัวเองมีลวดมีลายอะไรต่าง

จนกระทั่งมีโอกาสไปร่วมพิธีบวงสวงใหญ่
อันเชิญองค์พระประธานที่คำชโนธอุดรธานีมา
คุณผู้ชมค่ะไปกับทางอาจารย์เขานี่แหละ
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองพอกลับมาจากทริปนั้น
มีโอกาสเข้าไปรับยันมงคลกับทางอาจารย์
ซึ่งอาจารย์ไพโรธจับมาที่ข้อมือ
จับมาที่มืออาเป็ดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมศักดิ์ให้
ช่วงคำที่พออาจารย์พูดปุ๊บแล้วจังหวะจับเนี่ย
อาเป็ดบอกมันวูบมันวาบขึ้นมาเลย
มันรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างก็เลยใจอ่อน
เปิดใจศักดิ์เลยดีกว่าค่ะอาเป็ดบอกด้วยนะคะ
ว่าการสักลายของอาเป็ดเนี่ยไม่ได้เกิดจากการคาดหวังว่าศักดิ์แล้ว
มันจะต้องได้ต้องมีแล้วก็ไม่ได้ศักดิ์จากความงมงายด้วย
แต่ศักดิ์มาจากความศรัทธาล้วนเลยค่ะ
ไม่ได้คิดว่าหรือหรือจะถ้าสักแล้วบอกว่า

เพื่อหวังในสายมูที่จะเดินไปไม่ใช่
พึงพอใจที่จะสักมันมีความสุขที่จะสัก
แล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมกูไม่สักตั้งแต่ก่อน

อยากทำให้เมื่อก่อนที่ดาราขึ้นไปสักกันเยอะมาก
เราก็ไม่กล้าสักแต่วันนี้ทำไมเรากล้าสัก
มันถึงเวลาเรามาเจอคนคนนี้แล้วมั้ง
ยันของอาจารย์เนี่ยคือยันมหารวย
ใช่ไหมก็เลยก็น่าจะรอความรวยด้วย
เมื่อเรามีที่พึ่งทางใจเนี่ยเราทำแล้ว
เราคิดว่าเรามีความสุขเราทำสิ
เราจะไปนั่งรอเวลาให้ความสุขมาหาเราเองโดยอัตโนมัติเลย
แล้วเราต้องบอกนะคุณผู้ชมการเปิดบ้านของอาเป็ดในครั้งนี้
เดินชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านที่คุณอานับถือด้วย
คุณอาบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องสายมู
มูสายธรรมะค่ะสายขาวบริสุทธิ์เลย
เพราะว่าทำแล้วรู้สึกสบายใจมีความสุข
ไม่ได้คิดว่าเออไหว้แล้วจะต้องหวังผลอย่างเดียว
เพราะว่าทุกอย่างจะได้หรือไม่ได้จะสำเร็จหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองด้วย

และนอกจากอาเป็ดเนี่ยจะพาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านแล้ว

เขามีของมาฝากเหล่านักเสี่ยงโชค

นะนี่นะนี่สองห้าสองเนี่ยนี่ นี่ไปดูสายมูนี่เก้าแปดศูนย์

นี่ต่อนี่แล้ววงไหว้พระเสร็จก็ไหว้พระ
คุณเห็นเลขไหมเลขทูปคือ
เก้าแปดศูนย์สองห้าสอง ชอบทั้งสองเลขเลย

แต่เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องวัตถุมงคลภายในบ้านนี่

แล้วก็ที่สำคัญดิฉันก็เห็นองค์ท่านสวยดี
แต่ด้านข้างเนี่ยเอ๊ะสังเกตคุณผู้ชม
ไหม สามเก้าชัด

ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง

เอาเป็นว่าอาเป็ดให้โชคให้ลาบมาแบบนี้
ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ

ดูข่าวแล้วแบบให้โชคดีกันไปด้วย